ร้องได้ให้ล้าน
คุณแอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ถ้าผ่านเพลงนี้ก็เหลืออีกแค่ แปดเพลงเท่านั้น เพลงที่สองนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท คุณแอม

จะยกออกไปหมดเนี่ยอีกหลายเพลง ดูสิ อะไรกันนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาสองเพลงแล้ว ใช่ สองเพลง
ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คือเพลงใจอ่อนนะครับ

เป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับคุณฝนนะครับออกวางตลาดเมื่อประมาณปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ
คำร้องโดยคุณธรรมศักดิ์ศักดิ์แก้วทำนองและดนตรีโดยคุณวีรพงศ์บุตรากาศนะครับ
ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งทีเดียว นี่ผ่านไปสองเพลงคุณป่าค่ะ
เหลืออีกแปดเพลงก็ไม่ไกลนะคะถือว่าดีเพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยนะคะ
คุณแอมยังไม่ได้ใช้เลยนะยังอยู่ครบถ้วนนะฮะ
ทั้งสามตัวช่วยเลย อนาคตดีครับอนาคตดีแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ
คือคล้ายกับมีการพัฒนาคือมั่นใจขึ้นเรื่อยมั่นใจขึ้นเรื่อยนะครับ
รักษาระดับความมั่นใจเอาไว้อย่าให้มันมากหรือน้อยเกินไป
คุณแอมถามนิดนึงคุณทำอาชีพเสริมสวยนี้มากี่ปี

คนที่มาทำเสริมสวยแล้วทำยากที่สุดเนี่ยคือแบบไหนฮะ
คือผมผมที่แบบหยิกอะแล้วเวลาใดอะ
ตรงอ๋อจะให้มาใดตรงใดเสร็จปุ๊บเดินกลับไปบ้านกลับมาบอกเด้งกลับมาอีกแล้วอย่างเงี้ย

คือไปแล้วไปเลยไงออกถือว่าออกจากร้านเราไปแล้วไง
ทำสีด้วยไหมที่ร้านนี่ผมนี่ใครทำให้
ทำเองค่ะ อ๋อเหรอเออเก่งนะ
ตอนแรกคือจะทำทั้งศีรษะสีหมดก็เลยได้เท่านี้
มันเป็นแฟชั่นไงป่ะ ถ้าเกิดว่าเอาตั้งแต่คนคือดูมันแบบว่า เหรอฮะ

ผมทรงหางม้าหางม้า เดี๋ยวนี้เขานิยมแบบข้างในสีหนึ่งข้างนอกสีหนึ่ง
ทำยากนะน่ะ เออเอานะฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้นะฮะเราก็ร้องไปสองเพลงแล้ว
แต่เนื่องจากวันนี้เราคุยกันสนุกสนานเหลือเกิน

รายการเราน่าจะมีสักห้าหกชั่วโมง
ไปถึงเที่ยงคืนกันเลย แหมอยากอยู่
นอนนี่เลยไหมคะ นานไปนะ

กันอย่างจุใจสนุกสนานกับเพลงลูกทุ่งกันอย่างเต็มที่ไปเลยค่ะ นะครับ
ตอนนี้นะครับคุณแอมก็เดินทางมาถึงเพลงที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวในครั้งต่อไปก็มาดูว่า
คุณแอมจะผ่านเพลงที่สามเพลงที่สี่เพลงที่ห้าไปจนถึงเพลงที่สิบนะครับคว้าหนึ่งล้านบาทนะครับ
เอาไปทำความฝันให้เป็นจริงไปเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็สร้างบ้านอยู่เป็นของตัวเองได้หรือไม่ ค่ะ
มาเอาใจช่วยเธอได้ค่ะหรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ
สนใจจะให้กำลังใจสาวสวยคนนี้หรือว่าผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นนะคะก็สามารถเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจร้องได้ให้ล้านพิมพ์ภาษาไทย
จากให้กำลังใจแล้วยังทักทายพูดคุยกับพวกเราได้ด้วยหรือว่าสมัครเล่นเกมกับพวกเราได้ด้วยนะคะครับ
แล้วก็กลับมาติดตามรายการร้องได้ให้ล้านนะครับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับ
ในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

มารายการเราเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ

จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันถึงเจ้าก็เชยฮัดเชย